คุณผู้ชมย้อนกลับไปดูบรรยากาศในงานเมื่อวานนี้เลยนะคะ
เดี๋ยวจะเล่าให้คุณผู้ชมเหมือนกับว่าไปนั่งอยู่ในงานด้วยเลยค่ะ

นี่ในทวิตเตอร์เนี่ยถึงบอกว่า
ส่งนางฟ้ากลับสวรรค์สู่อ้อมกอดของพระเจ้า ครับ
กำหนดจัดขึ้นเป็นเวลาสามวันเมื่อวานนี้เป็นวันแรกก็คือสิบเอ็ดมีนาคมนะคะ
แล้วก็จะไปสิ้นสุดคือวันที่ สิบสาม มีนาคม จัดขึ้นที่คริสตจักรเสรีภาพแห่งกรุงเทพนะคะ
งานจริงเริ่มตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
เรื่อยไปจนถึงสองทุ่มครึ่งของแต่ละวันนะคะแต่เมื่อวานเนี้ยสักสิบเอ็ดโมงเนี่ย
โดยเฉพาะเพื่อนสนิทของคุณแตงโมค่ะทีนี้รูปแบบของการจัดงานเนี่ย
เจ้าภาพเลยก็คือพี่เอสุภาชัยกับพี่อ้ำพัชรภานะคะ
ก็มีการช่วยกันเนรมิตห้องประชุมชั้นสาม
ของคริสตจักรให้สวยดังสวงสวรรค์ค่ะ
มีดอกไม้ประดับโทนสีขาวชมพูแล้วก็โอรส
สีเนี่ยเป็นสีที่คุณแตงโมชอบนะคะ
ทางซ้ายก็มีคุณกึ้งเฉลิมชัยมาด้วยนะฮะ
นี่นะคะนี่ค่ะเป็นการเนรมิตงาน
เพื่อส่งนางฟ้านางฟ้าแตงโมกลับสู่สวรรค์นะคะ
โดยตลอดเส้นทางในห้องพิธีเนี่ยจะบอกว่ามีซุ้มต่างๆที่แสดง
แล้วก็ผลงานของคุณแตงโมตลอดเส้นทางการเดินนะคะ
ให้แขกเรือที่มา ร่วมงานเนี่ยได้เห็นเป็นระยะระยะนะคะครับ
แล้วก็มีการร่วมกันถ่ายภาพของคุณแตงโมตามจุดต่าง
สวยงามจริงค่ะดอกไม้ก็สวยด้วยนะคะ
คือเมื่อวานเป็นวันแรกใช่ไหมคะคุณผู้ชม
มีแขกเหลือในแวดวงบันเทิงเนี่ย
ทีนี้นักข่าวก็ถามแหละพี่หนุ่มเอาจริง

ครับ คนเดียว แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าพี่หนุ่มเนี่ยเป็น
หนึ่งในบุคคลในวงการบันเทิงที่ใกล้ชิด
กับคนที่เกี่ยวข้องกับคุณตังโมมากที่สุดเลยนะ
แล้วจะบอกว่าคุณแตงโมชอบดูรายการของพี่หนุ่มมาก
รายการโหนกระแสค่ะคือดูบ่อยมาก

ครับ อ่าเหล่าวงการบันเทิงนะคะก็มาร่วมกันครับ

โอ้โหนี่เขาเข้าวงการพร้อมกันเลยมั้งคะ

เขาเป็นนักแสดงร่วมกันในละครเรื่องนั้นนะคะ

ส่วนใหญ่แต่งตัวในชุดทีมธีมขาว
ชมพูโอรสนะคะแล้วก็คุณผู้ชมในแต่ละวันเนี่ยก็จะมีพิธีกรสลับสับเปลี่ยนกันไปในการทำหน้าที่
คะ คืนแรกเมื่อวานนี้นี่พาคุณผู้ชมไปในงานแล้วนะคะ นี่ค่ะ ครับ
คุณโบสุรัตนาวีหรือว่าคุณโบไทรอัมคิงดอมหรือบางคนเรียกว่าโบทีเคนะคะ
เป็นพิธีกรค่ำคืนเมื่อคืนนี้ซึ่งเป็นคืนแรก คืนที่สองก็จะเป็นคุณบลูเอริกานะคะ
แล้วก็คืนสุดท้ายคืนที่สามก็จะเป็นคุณกระติ๊บชวันกรนี่มีคนสับสนนะ
กระติ๊บกับกระติกเนี่ย คนละคนนะคะเพราะว่าคุณกระติ๊บเนี่ยทัวร์ลงเยอะเลยนะคะ คนละคนนะฮะ
อ่านะคะแต่ละคืนก็จะมีการบันเลงเปียโนนะคะ มีการบันเลงเปียโน
ผู้ใหญ่แล้วก็สมาชิกอาวุโสจากคริสตจักรก็จะนำขึ้นอธิษฐานขอพรให้กับคุณแตงโม
จากนั้นก็จะเป็นการขับร้องเพลงที่คุณแตงโมชื่นชอบ ใช่ก็เป็นพิธีการนะนะ
เป็นลำดับพิธีการนะครับคืนแรกในการขับร้องเพลงเนี่ยนะฮะ
พี่ปุ๊อัญชลีจงคดีกิจนะครับร้องเพลงพรุ่งนี้ นี่ฮะ ใช่
เพลงพรุ่งนี้เป็นเพลงที่เพราะมากนะ ลองฟังสักนิดไหมฮะ ได้ค่ะ
อะไรเป็นอย่างไร ไม่รู้ เราจะได้พบ นี่แหละครับก็
เป็นหนึ่งบทเพลงนะฮะที่มีการขับขานกันในคืนแรกของการจัดพิธีไว้อะไรนะฮะ
เพลงพรุ่งนี้พี่ปูอัญชาลีก็ตั้งใจร้องให้คุณแตงโม

เป็นเพลงคริสเตียนที่คุณแตงโมชอบเวลาที่มาโบสถ์

จะร้องโดยคุณบีพีรพัฒน์เถนว่องนะครับ
แต่ว่าเป็นการร้องในค่ำคืนนี้สิบสองมีนาคมนะครับ
ส่วนวันพรุ่งนี้คืนสุดท้ายนะครับ
ครับ เป็นสามบทเพลงที่คุณแตงโมชอบนะฮะ
ใช่ค่ะนี่นะคะแล้วแต่ละคนเนี่ยมาด้วยใจมาด้วยความรัก
มาด้วยความอาลัยนะคะทีนี้ในงานค่ะคุณผู้ชมนะคะ
มีการแจกของที่ระลึกให้กับแขกเรือที่มาร่วมงานด้วยนะคะ
นี่ เป็นหนังสือ หนังสือชื่อว่าด้วยรักนะคะ
ปกก็จะเป็นรูปของคุณแตงโมสวยงามแบบนี้นะคะ
แล้วก็จะมีการบอกกล่าวถึงชีวประวัติคุณแตงโมด้วยนะคะ

อาจารย์ทงชัยเขียนถึงคุณแตงโมว่ายังไงรู้ไหมฮะ
เมื่อวานผมมีโอกาสได้รับหนังสือนี้แล้วก็เอามาอ่านข้างใน
ข้างในพูดถึงเรื่องของชีวิตอันแสนสั้น
แต่ว่าแม้เสียชีวิตไปแล้วแต่จะเป็นชีวิตที่มีความสุข

บอกว่าผมภูมิใจที่แตงโมเป็นคนแข็งแกร่ง
แม้จะต้องฝ่าฟันเรื่องร้ายหรือว่าเรื่องยาก
แต่ว่าแตงโมก็ผ่านมาได้โดยตลอด
ผมเห็นแตงโมมีความรักต่อพ่อรักเพื่อนและรักงานอย่างจริงใจ
แม้จะประสบความยากลำบากแต่แตงโมก็ไม่เคยทิ้งคนหรือทิ้งงาน

ผมจึงชื่นชมแตงโมในฐานะผู้หญิงที่แกร่งและสู้ชีวิต
คุณผู้ชมครับประโยคสุดท้ายนี้เพราะมาก
ผมเชื่อว่าจะได้เห็นวันที่แตงโมจะมีความสุขอย่างล้นเหลือ
และถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าผ่านชีวิตของเธอฮะ
นี่คือประโยคที่อาจารย์ทงชัยเขียนให้

จะได้เห็นคุณตังโมตั้งแต่เด็กจนวัยรุ่นเลยวัยเรียนเลยนะฮะ
แต่เด็กเลยนะฮะ สวยแต่เด็กเลยนะคะผิวพันธุ์ดีด้วย
และเป็นผู้หญิงที่แกร่งและเก่งมากเลยนะคะ

แบบเราไม่ได้ครึ่งหนึ่งของคุณแตงโมเลยอะความ

แล้วฟังจากคนรอบตัวเขาก็จะพูดเหมือนกันว่า
คุณตังโมเนี่ยต่อให้ลำบากขนาดไหน
หรือว่ามีเรื่องอะไรที่เข้ามาทำให้ชีวิตอาจจะไม่แฮปปี้เท่าไหร่นัก

ด้วยรักจริงนะฮะตามชื่อหนังสือเลย

ค่ะแล้วจะบอกว่าตลอดสามวันของพิธีไว้อาลัยนะคะ

ไม่ได้มีการนำร่างของคุณแตงโมเข้าร่วมพิธีด้วย
จะยังคงเก็บร่างไว้ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะคะ
จนถึงเช้าวันที่สิบสี่มีนาคมค่ะ
ทางครอบครัวก็จะไปรับศพของคุณแตงโม
ไปประกอบพิธีชาปนกิจที่คริสตจักรเมธาดิส
ที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี

ซึ่งในวันที่สิบสี่ก็จะมีเฉพาะสมาชิกในครอบครัวเข้าร่วมพิธีเท่านั้น
หลังจากนั้น สิบห้า มีนาคมก็จะมีการเก็บอัฐิเท่ากระดูกของคุณแตงโม
ส่วนการที่ว่าจะนำอัฐิไปเก็บไว้ที่ไหนก็นี่
ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณแม่พานิดานะคะ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะคุณผู้ชมคือมันมีกระแสข่าวมา
ที่บอกว่าหลายภาคส่วนต้องการที่จะให้อายัดศพของคุณแตงโมไว้
กำหนดการของวันที่ สิบสี่ สิบห้า อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า
อันนี้ต้องติดตามติดตามรายวันเลย
ทั้งหมดอยู่ที่การตัดสินใจของคุณแม่พนิดาจริง
ใช่ค่ะเพราะว่าถือว่าเป็นผู้เสียหายคนเดียวนะคะ
อันนี้เราก็ให้ดูภาพบรรยากาศรวมๆของเมื่อวานนี้